เอามาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุบลราชธานีค่ะ

อยู่หน้าเวทีหมอลำเวทีนี้อยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะ
แต่ว่าภาพที่คนเขาเห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายเอาไว้มันน่าตกใจ
เพราะหนึ่งในนั้นถือปืนอากาศค่ะ
เป็นอาวุธสงครามนะคะถือปืนอากาศคุมเชิงอยู่บริเวณนั้น
คนที่เขาเห็นภาพเนี้ยเขาถ่ายเอาไว้เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะเนี่ยค่ะ
เดี๋ยวเราจะวงให้ดูนะคะว่าคนไหนถือปืนอากาศ
คนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาตกใจแล้วก็เอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
ตำรวจบอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะแต่เรื่องของอาวุธปืนเนี่ยตำรวจบอกว่าเดี๋ยวขอตรวจสอบก่อนว่าเป็นชนิดไหนแบบไหนอย่างไรนะคะ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งใน
คลิปกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกันความยาวทั้งหมดประมาณหนึ่งนาที
กับอีกยี่สิบสองวินาทีนะคะระบุข้อความแบบนี้
ที่นี่กุฎเรือคำเราเป็นชรบหมู่บ้าน
ก็คือชุดรักษาความปลอดภัยภายในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ
ถึงได้ถือปืนอากาศมาควบคุมเหตุ
ดีนะเหตุการณ์ปกติขออ่านต่อนะคะ
เป็นภาษาอีสานนะคะเพราะว่าเขาลงไว้แบบนี้นะคะ
บ่สั่นใส่แตกไปแล้ว ปอล่อคือบอลันแน่ท่าทางคัก

อันนี้ลักษณะน่าจะเป็นคำพูดของผู้ชายคนนี้
ที่เขาให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงถือปืนอากาศมาควบคุมเหตุการณ์
เพราะเขาบอกว่าเขาเป็นชรบหมู่บ้านชุดรักษาชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ถือปืนออกมาเพราะเห็นว่ามีวัยรุ่นเนี่ยมาตีกันเขาก็เลยต้องทำแบบนี้
ไม่ใช่หน้าที่คุณค่ะไม่ควรค่ะ

คือการปราบปรามควบคุมฝูงชนเนี่ย

บอกตำรวจก่อนไหมคะเดี๋ยวตำรวจเข้ามาจัดการนะคะ
หลังคลิปดังกล่าวถูกแชร์ไปอย่างกว้างขวาง
ผู้สื่อข่าวค่ะพยายามโทรศัพท์ติดต่อเจ้าของคลิป

สอบถามไปยังพันธ์ตำรวจเอกชาญชัย
อินนราผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโขงเจียมเจ้าของพื้นที่ค่ะ
โทรไปสอบถามข้อเท็จจริงเลยนะคะสำหรับคลิปนี้
พันธุ์ตำรวจเอกชาญชัยเปิดเผยกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าเหตุการณ์นี้จากการตรวจสอบและพบว่าเกิดขึ้น
คืนวันที่หกเมษายนที่ผ่านมา
เป็นงานบุญบ้านกุฎเรือคำตำบลหนองแสงใหญ่อำเภอโขงเจียมค่ะ
ซึ่งเจ้าของงานไม่ได้มีการขอกำลังรักษาความสงบ
จากทางตำรวจแต่อย่างใด
พอรุ่งเช้าเกิดเหตุปุ๊บรุ่งเช้าเจ็ดเมษายน
มีการแชร์คลิปนี้ในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ
ตำรวจบอกเห็นสั่งการเลยค่ะ
พันตำรวจเอกชาญชัยเนี่ยนะคะสั่งการให้ชุดสืบสวน
ออกติดตามตัวชายที่ถือปืนมาสอบสวนว่า
ปืนที่เห็นในคลิปเนี่ยเป็นปืนอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า
ก็คือเป็นอาวุธสงครามเป็นปืนอากาศเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ทางชุดสืบสวนรายงานว่า
พอที่จะทราบตัวแล้วว่าผู้ชายที่ถือปืนอยู่ในคลิปเป็นใคร
อยู่ระหว่างการติดตามตัวมาสอบสวนว่ามีความผิดฐานใดบ้างทำจริงหรือเปล่า
ปืนเนี่ยเอามาจากไหนคือจะถามให้สิ้นข้อสงสัยเลย
เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวคือจริงแล้วก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

แต่อย่างไรก็ตามตำรวจจะต้องนำตัวมาสอบสวนให้ได้ค่ะ